คุณผู้ชมดูปฏิบัติการนี้หน่อยค่ะ ครับ

เป็นยังไงเอาดูค่ะ มันไม่ใช่ว่ามันมัน เออต้องระวังนั่นน่ะเห็นบ่จะไปว่าบ่ญาติ ไม่ใช่มันไปแล้วติมันไปไปไปไป สัญญาณที่ ไหม เออ โอ้ยนี่วิ่งกันป่าราบวิ่งกันอุตลุดเพราะอะไรรู้ไหม
เป็นจังหวะที่เจ้าหน้าที่เขาปะทะหมีไล่ทางฝั่งที่วิ่งไปเนี่ย
ไม่ใช่วิ่งไปตามหมีนะแต่วิ่งหนีหมี หมีอยู่ทางฝั่งซ้ายมือ เออ
เจ้าหน้าที่เขาวิ่งมาทางขวาแบบนี้เพราะว่าเจอมันแบบจังไงคะคุณผู้ชม
ที่ไร่อ้อยตรงนี้เนื้อที่ ยี่สิบเจ็ด ไร่กว่าของชาวบ้าน
ที่อำเภอศรีชมพูจังหวัดขอนแก่นเนี่ยนะคะคือเขาวางกำลังปิดล้อม
แล้วเขาตั้งตะข่ายไนลอนนะโดยรอบของพื้นที่เลย
แล้วก็เปิดทางเข้าออกในจุดที่มันมีแหล่งน้ำเผื่อหมี มัน หิวไงRecord ยาวเลย
ก็จะได้มากินน้ำแล้วเขามีทีมยิงยาสลบเนี่ย
เฝ้าตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงเลยอะค่ะ ไม่ใช่แค่ทางภาคพื้นอย่างเดียว
ดูทางอากาศบ้างเขาใช้โดรนจับความร้อน
บินค้นหาว่าเอ๊ะมันมีความร้อนจากร่างกายของหมีมา
แล้วเมื่อช่วงค่ำของวันที่สิบสองที่ผ่านมาเนี่ยนะคะ
คือเขาจับความร้อนจากร่างกายของหมีได้คือมันนอนอยู่กลางไร่อ้อย
มันไม่ได้กลัวคนเลยอะ แล้วมีอัตราการเต้นของหัวใจวัดได้เลยนะคะ
ครั้งต่อนาทีอันนี้แปลว่ามันไม่ได้กลัว
เพราะถ้ามันกลัวเนี่ยหัวใจมันจะเต้นแรง ร้อยยี่สิบ ครั้งต่อนาที ครับ
เจ้าหน้าที่เขาวางแผนทุกอย่างเลยเขาเอากรงไปหลายกรงเลยนะ
แล้วในกรงไปใส่ขนุนสุกไปใส่กล้วยไปใส่เฮลบูบอยไปใส่น้ำผึ้ง
ล่อให้หมีมันเข้ามากินในกรงแล้วก็วางกำลังเจ้าหน้าที่เนี่ยล้อมไร่อ้อยไว้
นี่เขาต้องมีการก่อกองไฟต้องมีการถางไร่อ้อยของชาวบ้าน
จ่ายให้ชาวบ้านไปหมื่นกว่าบาทด้วยนะเพื่อที่จะจับหมี
เอาตะข่ายเซ็นเซอร์มาตรวจสอบความเคลื่อนไหว
เจ้าหน้าที่เนี่ยร่วมปฏิบัติการมีชุดทีมโดรนเนี่ยสามทีมพารามอเตอร์สี่เครื่อง
ทีมรถไถสามคันเจ้าหน้าที่ยิงยาสลบอีก
โอ้โหแล้วเขาทำพิธีค่ะขอขมาเจ้าที่เจ้าทาง
เพราะว่าหลายวันที่ผ่านมาตลอดทั้งอาทิตย์เนี่ยยังไม่เคยทำเลย
โดยพนักงานพิทักษ์ป่าอย่างนายสุริยาแล้วก็ผู้ใหญ่บ้านโคกป่ากุง
ก็จุดทูบวางของเส้นไหว้ขอขมาสารตายายบนบานแหละ
บอกว่าขอให้ภารกิจล่าหมีสำเร็จราบรื่น
ก็มีทูบเก้าดอกมีหมูปิ้งมีข้าวเหนียวมีเงาะมีน้ำแดง
เมื่อช่วงสายที่ผ่านมาค่ะเจ้าหน้าที่เขาไปเจอ
เป็นรอยเท้าหมี หลุดออกไปทางลำห้วยด้านทิศใต้ของไร่อ้อย
ทีนี้เขาก็ปิดล้อมอีกก็อาศัยว่าเดี๋ยวถ้าเกิดว่าเจ้าหน้าที่เขามีการ
เปลี่ยนกำลังรับประทานอาหารเช้าไม่รู้ว่าหมีมันอาศัยช่วงนั้นหรือเปล่า
ถึงข้ามห้วยเข้าสู่ป่าห่างออกไปสักสองร้อยเมตรที่วงอยู่นี่แหละค่ะ
คือรอยเท้าหมีแล้วหัวหน้าอุทยานแห่งชาติภูเวียงเนี่ยบอกว่า
ใช้แผนค้นหาหมีควายเนี่ยเขาจะตัดไม้ตีวงล้อมกระชับพื้นที่ป่า
คาดว่ามีเนื้อที่ประมาณไร่หนึ่งแล้วไม่ใช่แค่คนหาหมีอย่างเดียวนะ
หมาก็ต้องมาช่วยกันหาหมีใช้สุนัขดมกลิ่นเนี่ย นำทาง ครับ
แล้วก็มีชุดยิงยาสลบคือจะต้อนให้มันออกมาในโซนทุ่งโล่ง
ง่ายต่อการยิงยาสลบเอาโดรนบินสำรวจอีก
เขาบอกว่าตอนยิงยาสลบไปแล้วเนี่ย
ประมาณ ยี่สิบ นาทีหมีมันถึงจะสลบ
แต่ระหว่างนั้นน่ะหมีมันจะโกรธมาก
เพราะว่ามันจะบาดเจ็บจากฤทธิยาสลบ
ดังนั้นต้องเพิ่มความระมัดระวังนะคะ
โอ้โหปฏิบัติการล่าหมีอาทิตย์กว่าแล้วนะ